ข่าวนี้ชาวระยองบอกว่าดีใจค่ะ จับได้สักทีจับได้แบบนี้ดีแล้วนะคะตะแก่ตันหากล

เมื่อวานนี้เรานำเสนอค่ะผู้ชายสูงอายุอายุสักประมาณเจ็ดสิบกว่าเนี่ยนะคะ
ไปยืนสไลด์หนอนช่วยตัวเองในสวนสาธารณะสวนศรีเมืองที่ระยองค่ะ
แล้วเด็กนักเรียนนะคะก็ร้องเรียกบอกว่าอย่าคือพยายามห้ามและพยายามส่งเสียงให้รู้ว่าเนี่ยพวกฉันอยู่ตรงนี้นะก็ยังไม่หยุดค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าแอบถ่ายคลิปแบบนี้มานะคะเนี่ยคุณผู้ชมทำต่อไปไม่สนใจยังหันมายิ้มด้วยนะ
อืม ยิ้มเย้ยค่ะ สุดท้ายจนสำเร็จความใคร่ค่ะแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเสมือนประหนึ่งว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วก็เทศกิจเทศบาลนครระยองค่ะทำงานอย่างหนักเลยนะคะ
ออกหาข่าวจนสืบทราบมาว่าผู้ชายที่อยู่ในคลิปเนี่ย
เป็นผู้ชายสูงอายุนะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีชื่อว่า
สมเกียจนี่แหละชาวระยองก็เลยบอกว่าตะแก่ตันหากลับไง
แล้วน้องนักเรียนรุ่นลูกรุ่นหลานคุณนะคะ

กว่าแล้วอาชีพเก็บของเก่าขายนะคะ

สุดท้ายแล้วตำรวจเขาก็เลยไปรวบตัวมาได้
แล้วก็นำตัวมาสอบปากคำที่โรงพักแบบนี้นะคะ
คุณมาฟังข้ออ้างเขาหน่อย
ยังปากแข็งอีกนะไม่ยอมรับค่ะ
สมเกียจอ้างบอกว่าเป็นชายสูงอายุในคลิป

ไม่ยอมรับนะคะว่าตัวเองยืนสไลด์หนอน

ฟังนะสมเกียจบอกว่า
ผมเนี่ยนั่งอยู่บนเบาะรถเบาะรถมอเตอร์ไซค

เกิดคันในร่มผ้า
ก็เลยล้วงมันออกมาควักมันออกมา

ใช่ ยิ่งเกายิ่งมัน

เกานานไปหน่อยสมเกียจบอกแบบนี้นะคะ
ตำรวจบอกว่าคุณบอกแบบนี้ใช่ไหม

ไม่คันแล้วสารภาพในที่สุดนะคะ
ที่ว่ามีการโชว์อวัยวะเพศที่ว่าออกมาสไลด์เล่นนี่จริงหรือเปล่าฮะ มันผม
มันที่แรกมันเกามันคันนะคันแล้ว คุณลุง คุณลุงสารภาพนะว่า

สรุปสุดท้าย คลิปค่ะจำนวนด้วยหลักฐานค่ะ
สมเกียจต้องยอมรับนะสุดท้ายเห็นไหมเนี่ย
เปรียบเทียบปรับไป หนึ่งพัน บาทนะฮะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะทำประวัติเอาไว้
แล้วถ้าเกิดว่าไปทำพฤติการพฤติกรรมแบบนี้อีกนะ
ครั้งหน้าจะไม่แค่ปรับแล้วนะคะจะเอาเข้าคุกแล้วนะคะ นี่